คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่มีคนขับรถแท็กซี่
เขาบอกว่าเขาขับรถไปแล้วก็เจอรถจักรยานยนต์มาข้าง
ผู้ชายคนหนึ่งขี่มาแล้วก็มีน้องผู้หญิงนั่งอยู่แบบเหมือนสลบคอพับคออ่อนอยู่เลย
ผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็บอกว่าช่วยหน่อยพาน้องไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
เจอน้องสลบอยู่ข้างทางเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปแจ้งความแล้วไปเจอกันโรงพยาบาล
ซี่ก็พาน้องไปโรงพยาบาลสุดท้ายน้องเนี่ยถูกเหมือนกับล่วงละเมิดนะคะ
เพราะว่ามีบาดแผลที่อวัยวะเพศน้องอายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง
แล้วก็เป็นเด็กออทิสติกเป็นเด็กพิเศษด้วย
คือเราก็รู้ว่าครอบครัวของน้องคุณยายอยู่ที่อ่างทอง
คุณยายก็ให้ข้อมูลว่ามีพ่อเลี้ยงไปรับน้องเนี่ยจากที่บ้านที่อ่างทอง
อ้างว่าจะพาไปหาแม่ก็เลยยอมให้ไปให้น้องไปด้วย
สุดท้ายก็มารู้ข่าวอีกทีเนี่ยน้องก็ไปอยู่โรงพยาบาล

ก็เลยตอนนี้จะออกหมายจับพ่อเลี้ยงคนนี้ค่ะ
เพราะว่าคนขับแท็กซี่บอกว่าตอนรับน้องไปส่งโรงพยาบาล

ทะเบียนรถก็ไม่เห็นเห็นแต่ผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
น่าจะอายุสักสี่สิบกว่าได้ประมาณนี้
แล้วสุดท้ายไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาล

เพราะคือคนที่กระทำอนาจารย์เด็ก

พันธุ์ตำรวจโทสมชายเต็มเปี่ยม
หัวหน้าชุดสอบสวนสถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบน

พร้อมด้วยนักสังคมสงเคราะห์รวมถึงยายของน้องที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
น้องเป็นผู้หญิงอายุสิบเอ็ดเท่านั้นเองค่ะ
เป็นเด็กพิเศษด้วยเป็นออทิสติกนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเหยื่อเคราะหร้ายที่ถูกล่วงละเมิด
ก็เดินทางกันไปที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะคะ
เพื่อไปพูดคุยกับน้องผู้เสียหาย
คือก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เนี่ย

แต่ต้องรอให้สภาพจิตใจของน้องดีขึ้นกว่านี้นะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็รวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติหมายจับพ่อเลี้ยง
คาดว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนลงมือก่อเหตุนี้ค่ะ
คือเบื้องต้นถ้ายังผลตรวจยังไม่ชัดเจน
ก็ต้องพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปี

หรือดูอีกทีว่าแพทย์จะให้ความเห็นได้แค่ไหน

ก็เพียงแต่น่าเชื่อว่า
ก็น่าเชื่อว่าน่าจะถูกกระทำ
ทางเกี่ยวกับทางละเมิดทางเพศอะไรประมาณนี้ นะครับ
เท่าที่สอบประคำยายไปก็
ว่ามีผู้ใดไปรับ

เนี่ยค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าผู้ต้องสงสัยก็คนเดียวนี่แหละน่าจะเป็นพ่อเลี้ยงนะคะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปคุยกับคุณยายของเด็กค่ะ
ก็เขาบอกว่าช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่สี่มิถุนายนนะคะ
พ่อเลี้ยงนี่แหละไปที่บ้านที่อ่างทอง
บอกว่าเดี๋ยวจะรับเด็กไปหาแม่แม่อยู่โรงพยาบาลแม่ป่วยหนัก
เด็กก็เลยยอมไปด้วยแล้วก็ทางคุณยายก็ยอมอนุญาตให้ไป
จากนั้นเนี่ยพ่อเลี้ยงก็ไปรับที่โรงเรียนแล้วก็หายไปเลยค่ะ
มารู้อีกทีก็เนี่ยค่ะตำรวจโทรมาแจ้งแล้วก็มาโรงพักเนี่ย

ทองใช่ไหม แล้วคุณยายอยู่ที่ไหน เราอยู่อ่างทองกัน จ้ะ อยู่อ่างทอง แล้วหลานเป็นยังไง แล้วก็เมื่อคืนก็ยังหาหลานกันหากันไม่เจอ เขาอยู่ที่ไหน
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนขับรถแท็กซี่ที่พาน้องไปโรงพยาบาลนะคะคุณพี่ท่านนี้ คุณสมหมายหวาดด้วงดีนะคะ ครับ

มีรถจักรยานยนต์มาจอดข้าง

เดี๋ยวตัวเองจะไปแจ้งความแล้วไปเจอกันโรงพยาบาลนะ

รีบช่วยพาเด็กไปโรงพยาบาลค่ะ

ติดไฟแดงเพราะ เขาก็อยู่ฝั่งนู้น

ติดไฟแดงนี่แหละ แล้ว เด็กมันก็นอนฟุบแล้วก็นึก

เรืองชำเรืองดูว่าเด็กเด็กมัน
อยู่อย่างนี้ใช่ไหม

ไปมันถึงจะโบกมือโบกมือ

ไปจอด เราก็

ที่แบบเด็กโดนทำร้ายมา เด็กโดนทำร้าย
มานี่แล้ว
พ่อแม่เขาไปไหนอะ
ไม่รู้เจอข้างทาง เขาบอกเขาบอกเจอข้างทางแล้วนะ
ก็บอกอ้าวแล้วเราก็เปิดประตู
เปิดประตูให้เขาให้เด็กขึ้นรถมา เขาก็อุ้ม แบบเหมือนจะสลบอะเหมือนคล้าย
มันจะสลบอะมันเหมือนแบบไม่ลืมตาแบบปี้อ่อนไม่
มีเรี่ยวมีแรงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อุ้มขึ้นรถเราก็ แล้วเขาก็บอกว่า เราก็
ไม่ให้ไปโรงพยาบาลไหนเขาบอกไปกระทุ่มแบนเลย
ไปทุ่มแบนแล้วกันเขาบอกว่าเดี๋ยว

ที่ทุ่มแบน เราก็มาเลยออกมาเลย
ก็มาเลย เราได้เห็นหน้าเขาอะไรไหม เห็นแต่มันจำไม่ได้ไงมันมืดมืดดูตรงนั้นอะใช่ไหมมันมืดมืดสองทุ่มแล้วมัน

เป็นอะไรมาอย่างเงี้ใช่ไหมอาการไม่

ที่สุดไงเพราะเราไม่ได้ไปสนใจว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องมัน
เป็นอย่างนี้เข้าใจไหม เออมีลนลานเล็กน้อย คือเขามีพฤติกรรมแบบลนลานอะไรไหม

รีบอะดูมันรีบอะมันแล้ว

ตะพืช ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้หัน
ไม่มองเลยว่ามาไม่มาใช่ไหมเราก็จะเหยียบ

มาเจอที่โรงพยาบาล

ไม่มา ตอนนั้นก็ มุ่งตั้งใจจะช่วยเด็กอย่าง

นะครับส่วนอาการของน้องนะครับที่ถูกทำร้ายนะครับทางนายแพทย์พรชัยพงศ์ประพากร
เด็กมีอาการช็อกเพราะว่าเสียเลือดมาก
มีบาดแผลตรงบริเวณช่องคลอดเพียงที่เดียวเลยนะครับ
ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้ก็ให้ทางนักจิตวิทยาเข้ามาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดละ
เมื่อคืนนี้มาก็มีภาวะช็อกนะครับ

มีการให้เลือดสามถุงนะครับ

แต่ว่าหลังจากที่รับการเย็บซ่อมแซมบาดแผลที่ช่องคลอดแล้ว
เช้านี้ คุณหมอทางด้านสูจินรีเวชก็ได้ประเมินซ้ำอีกทีนะครับ
ก็บาดแผลที่ช่องคลอดก็ไม่มีเลือดออกแล้วนะครับ
สัญญาณชีพก็อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะครับ
แต่ว่าเช้านี้ น้องก็รู้สึกตัวดีนะครับ
แต่ว่าอาจจะยังเบอร์กับฤทธิยาสลบอยู่นะครับ

เช้านี้เราให้นักจิตวิทยาได้ไปเยียวยาน้องนะครับ
ได้พูดคุยให้ความอบอุ่นน้องนะครับ
ให้การเยียวยาแล้วก็ดูแลทางจิตใจอยู่นะครับ
อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับครับให้น้องปรับสภาพจิตใจนิดนึงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนะครับ
วันนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ที่บ้านของน้องนะครับที่อยู่กับคุณตาคุณยาย
วันนี้บ้านก็ปิดเงียบเลยเพราะว่าคุณยายก็ขึ้นมาดูหลาน
ที่เกิดเหตุนะครับส่วนแม่ป่วยจริงนะครับไม่สบาย
แต่ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลอ่างทองตาก็ไปดูแลแม่อยู่นะครับ
ญาติที่อยู่บ้านติดกันเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
ก่อนวันเกิดเหตุเนี่ยพ่อเลี้ยงของน้องมาที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าจะพาน้องไปนอนเฝ้าแม่ที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
เช้าวันที่ห้าเดี๋ยวจะขับรถมาส่งน้องที่โรงเรียนเอง
น้องก็คงไปลงไปเรียนอะไรแล้วมั้งไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
จนกระทั่งมาทราบตอนเย็นค่ำนั่นแหละ
ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่กระทุ่มแบน

บอกว่า ก็คือพ่อเลี้ยงเขาอะ

บอกกับพ่อไว้ว่างั้นว่าจะมารับ
แล้วจะพาไปหาแม่ที่โรงพยาบาล
โพทองเพราะแม่เขานอนป่วยอยู่ที่โพทอง พ่อก็คงว่าเออเห็นว่านี่ก็คงให้ไปก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าจะมารับไป เช้าจะมาส่งที่โรงเรียน จะมาส่งที่โรงเรียน ทางนี้ก็เข้า ก็คิดว่า
คือแม่อยู่ที่โรงพยาบาลที่โพทองที่อ่างทองนะคือทางญาติญาติก็ไม่รู้ว่าไปถึงกระทุ่มแบนสมุทรสาครได้ยังไง
มอเตอร์ไซค์ด้วยนะที่พาไปฝากแท็กซี่เนี่ยส่วนนี่คือหมายจับนะครับที่ตำรวจเขาก็เผยแพร่แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้สารได้อนุมัติหมายจับแล้วคนร้ายชื่อว่านายชัยยุทธหรือว่านายเอ็มคงเจริญอายุสี่สิบปี
เป็นพ่อเลี้ยงของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีที่ก่อเหตุข้อหาที่ตำรวจแจ้งเอาไว้ก็คือพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์ พาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจาร
แม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม กระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนวงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น
แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับ
โทรอยู่ที่หน้าจอนะครับใครที่เห็นบุคคลคนนี้ท่านโทรศัพท์
แจ้งได้เลยนะครับที่สพกระทุ่มแบนตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ

ขวบแล้วก็คงพอจะรู้เรื่อง
จดจำเรื่องราวอะไรต่างได้

โดนพ่อเลี้ยงเนี่ยพาไปทำแบบนี้ ครับ นะคะ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้ว

ก็พอจะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ได้บ้าง